ซึ่งหลายคนก็น่าจะมีการไปค้นประวัติทำความรู้จักกับจ๋าแซมมากขึ้น
แซมเนี่ยจริงแล้วถึงแม้ว่าจะออกจากราชการที่จะเป็นหน่วยซิล
ไปทำงานอย่างอื่นแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าจ๋าแซมร่างกายแข็งแรงมากนะ
ใช่ค่ะจ๋าแซมเป็นนักกีฬาไตรกีฬา
แล้วก็ทำงานอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะคือร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ชอบเล่นกีฬาทุกอย่าง
รวมถึงนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยแข็งแกร่งมาก
แล้วก็ตั้งมั่นจริงอย่างที่ทางครอบครัวได้บอกไปนะคะว่า
จ๋าแซมตั้งใจแล้วก็ยืนยันว่ายังไงก็ตาม
ต้องกลับมาช่วย สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้
วันนี้จ๋าแซมทำสำเร็จแล้วนะคะ
เราไปทำความรู้จักกับจ๋าแซมเพิ่มเติมอีกหน่อยกันเถอะค่ะ
จ่าแซมนะครับซึ่ง ท่านก็
ในคืนวันนั้นท่านก็รับอาสานะครับที่จะไปวางขวดอากาศร่วมกับ ทีมดำน้ำต่างชาติ
ท่านออกไปกับทีมต่างชาติสี่คน แล้วก็คนไทยสองคน
หนึ่งในนั้นคือจ่าแซมนะครับ
ก็ดันออกไป ต่างชาติทั้งหมดก็ไปวางขวดอากาศณที่กำหนดไว้
แล้วก็กลับมาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
ส่วนจ่าแซมกับอีกท่านหนึ่งนะครับก็
ผมก็คาดว่าถ้าต่างชาติมาสักสามชั่วโมง
ลูกน้องเราก็น่าจะประมาณไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงผ่านไปหกชั่วโมงผ่านไปเจ็ดชั่วโมงผ่านไปไม่กลับ
ก็ยังมั่นใจว่าลูกน้องเราอาจจะเหนื่อยแล้วพักนะครับ

คู่บัดดี้ก็ ดำกลับมาที่โถงสามคนเดียว
แล้วแจ้งว่าเกิดเหตุไม่ดีขึ้นนะครับ
ก็ก็เป็นคืนที่เราสูญเสีย
นาวาเอกอนันต์สราวัลผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ หัวหน้าทีมซิล
เปิดเผยการปฏิบัติภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง
ในวันแถลงข่าวปิดศูนย์อำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
ในวรรณอุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำ นาง นอน จังหวัดเชียงรายหรือสอร.จาก การ ตรวจสอบข้อมูลก็
โดยได้กล่าวถึงวันที่คนไทยทั้งประเทศ
ได้สูญเสียจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมในขณะนั้น
หลังดำน้ำนานจนหมดสติขณะกำลังลำเลียงขวดอากาศ
จากโถงสามไปสามแยกในถ้ำหลวง
นาวาตรีสมานกุนันเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิลรุ่นที่
สามสิบ อายุ สามสิบแปด ปี อดีตทหารนอกราชการที่ปัจจุบัน
เป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ก่อนจะอาสาไปช่วยภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวง
จาแซมเคยคว้าแชมป์โอเวอร์วอลจากรายการแข่งขันกีฬาประจนภัย
ซึ่งเป็นการแข่งขันว่ายน้ำพายเรือคายักระยะทาง สี่สิบสามจุดสี่ห้า กิโลเมตร
และปั่นจักรยานจากผู้เข้าร่วมแข่งขัน หนึ่งร้อยสาม ทีม
และก่อนหน้านั้นได้คว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาผจญภัย
ส่วนบทบาทของการเป็นครูสอนปั่นจักรยานนั้น
ทางเพจทททชวนปั่นเคยเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของจ่าแซม
ขณะทำหน้าที่เป็นครูฝึกสอนไว้ว่า
ความสุขของการปั่นจักรยานสำหรับผม ไม่ได้อยู่ที่เริ่มและไปสุดอยู่ที่ใด
แต่เพียงมีเพื่อนร่วมเดินทางและผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ
ผมก็มีความสุขแล้วครับ มาปั่นจักรยานกันนะครับ
แม้จะออกจากหน่วยไปแล้วแต่ก็ยังคงมีความรักและความผูกพัน
กับพี่น้องนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่มนุษย์กบจัดขึ้นเขาก็จะไปร่วมกิจกรรมอยู่เสมอ
จบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกล่าวว่า
ภารกิจนี้นับเป็นภารกิจที่หนัก แต่หน่วยซิลทุกคนไม่เคยทำงานโดยไม่มีแผน
เพราะถูกฝึกมาเพื่อให้ทำงานภายใต้สภาวะกดดัน การเจ็บป่วยและการเสียชีวิต ถือเป็นสิ่งที่หน่วยซิลต้องเผชิญ
แม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน แต่กำลังพลยังคงทำงานช่วยเหลือทีมหมูป่าเหมือนเดิม
เพื่อให้ภารกิจลุล่วงและไม่ให้ผู้ที่เสียชีวิตศูนย์เปล่า
และหากเลือกได้ก็จะเลือกเสียชีวิตแบบจ่าแซม

ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของจ่าแซมจะอยู่ในใจของพี่น้องกองทัพเรือ
เป็นการจากไปที่ยิ่งใหญ่สมเกียรติของทหารกล้า
และจ่าแซมจะอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
จ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไปนะคะ